มาต่อที่ข่าวนี้นี่ขึ้นอยู่ที่พาดหัวด้านหลังของเรา
เล่าสลับศพนะคือศพสลับร่างกัน
โรงพยาบาลคือส่งศพคนตายไปให้ญาติผิด
คือญาติเนี่ยเขารับศพมาจากโรงพยาบาล
ก่อนที่จะเอาลงลงใช่ไหม
ก็ต้องเปิดมาแล้วก็ทำการรดน้ำศพก่อน
เปิดมาเอ้าศพใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ญาติฉันด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมแล้วเสื้อผ้าก็ไม่ได้ชุดที่เปลี่ยนให้ตอนที่เสียชีวิตด้วย
ตกอกตกใจกันอ้าวแล้วเอาศพใครมาให้ฉัน

แล้วฉันจะทำยังไงแล้วศพญาติฉันหายไปไหน
นั่นสิ เอาวุ่นทั้งวัดเลยทีนี้ต้องประสานไปยังโรงพยาบาลให้กู้ภัยนำร่างไป
แล้วก็เอาร่างที่เป็นญาติกลับมาคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แกลงที่มรยองคือเขาก็มีการเตรียมจัดงานศพ
รถกู้ภัยมาเสร็จสับปุ๊บคือญาติเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
แต่พอให้กู้ภัยไปรับศพมาส่งที่โรงพยาบาลส่งที่วัดวัดหนองจราเข้เปิดโลงมา
คนตกใจกันทั้งงานคุณผู้ชมเพราะว่าศพที่อยู่ในโรงไม่ได้เป็นญาติของตัวเองนะฮะ
ไปถามในโอพักดีงามสับปะเลอประจำวัดบอกว่า อ๋อญาติไม่ต้องตกใจ
คนตายคนนี้ผมรู้จักดีเป็นญาติห่างผมเอง
อ้าวอ้าวคนตายให้อยู่ในโรงเป็นญาติห่างกับสับปะเลอนะฮะ
แต่ว่าก่อนตายเขาจะผอมหน่อยคุณผู้ชมแต่ว่าเรียกทุกคนมาดูกัน
ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ยังไง

แต่ไหนได้เปิดหน้าดูปุ๊บเป็นใครก็ไม่รู้มาจากโรงพยาบาลระยองแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเปิดหน้าปุ๊บอ้าวใครก็ไม่รู้ประมาณ โอ้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดได้ยังไงอะ นะฮะญาติญาติก็เลยแจ้งไปทางโรงพยาบาล นั่นสิ
โรงพยาบาลตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ้ต้องขออภัยคุณญาติเป็นอย่างสูงเลย
ยอมรับนำศพไปให้ผิดจริง

ญาติเองก็นะฮะคือญาติของคนตายอีกฝั่งหนึ่งก็รอศพเหมือนกัน
ทำไมไม่เอาไปส่งที่วัดสักทีนะฮะ
ทางโรงพยาบาลก็ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการต่อเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมชี้แจง
เหตุผลคือ มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ขออภัยนะคนตายเยอะ
ช่วงนี้คนตายเยอะจนเต็มห้องดับจิตเต็มห้องเก็บศพ
ก็ด้วยความที่คนเสียชีวิตเยอะ
ก็เลยมีการนำศพผิดไปให้กับญาติอะไรแบบนี้

เขาก็สุดท้ายญาติทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ติดใจ
ก็ได้รับศพที่ถูกต้องไปประกอบพิธีแล้ว

คุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยและทางโรงพยาบาลเองก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ